คุณผู้ชมใช้รถป๊อปหรือเปล่า

เออถ้าซื้อมือหนึ่งราคามาประมาณคันละเท่าไหร่จำได้ไหม?

โอ้โหแพงอยู่นะถ้างั้นพี่ไม่เคยใช้

เขามักจะอย่างที่ปุ้ยบอกคือใช้ตามหอพักไปซื้อของ

ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการนะครับแถวมหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะ

นั่นแหละครับหายกันเพียบเลย
มันเอารถกระบะมาแบบนี้แล้วมาขนไปเลยไปขายต่อคันละสี่ห้าพันนะฮะ
นี่คือนาทีที่คนร้ายนะครับขับรถกระบะสีขาวเข้ามาก่อเหตุขโมยรถป๊อปนะครับ
เหตุเกิดในพื้นที่บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
และบริเวณข้างเคียงช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
คนร้ายก่อเหตุบ่อยทีเดียว
แต่งซิ่งซะด้วยล้อแม็กซ์สีทองมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ด้านท้ายของรถนะฮะ
แล้วก็ใช้รถลักษณะเดียวกันก่อเหตุหลายครั้งเลย
จึงสืบสวนและติดตามจับตัวนายณัฐพลธรรมปัญญาขออภัยธรรมทันตานะฮะ
หรือว่าปืนนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีนายมนตรีจันมีชัยหรือว่าเบสอายุสามสิบห้าปี
และนายยงยุทธ์ชื่นขำหรือว่าบังซุปอายุสามสิบปี
แล้วก็ของกลางรถยนต์สองคันนะฮะ
รถกระบะเชฟโลเลตรุ่นโคลาโดนะครับสีดำทะเบียนบใบไม้ลอลิงเก้าสามสี่สามฉะเชิงเทรา
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่เป็นรถป๊อปเก้าคันครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือสามเครื่อง
สอบถามผู้ต้องหาทั้งหมดรับบอกว่าแบ่งหน้าที่กันทำเป็นขบวนการครับ
จากนั้นก็ขยายผลผู้ต้องหานะฮะ
ที่สามก็คือบังซุปเนี่ยนะฮะนำรถที่รับซื้อไปขายต่อ
ให้เจ้าของอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์แถวบึงกลุ่ม
กรุงเทพมหานครท่านรับซื้อของโจรนะครับท่านจะโดนข้อหานี้
ตำรวจจึงได้เข้าตรวจสอบแล้วก็ตรวจยึดรถจักรยายนต์อีกสองคัน
สำหรับ ข้อมูลของแก๊งนี้นะครับนายนัทพลชื่อเล่นว่าปืน
นายบนตรีชื่อเบสเนี่ยหลังจากขโมยรถมาแล้วนะครับ
จะเอาไปขายให้กับบังซุปราคาคันละสองพันบาท
ซื้อเป็นหมื่นใช่ไหมก๊อฟหลักหมื่นอยู่นะ
ส่วนนายยงยุทธ์เนี่ยจะเอาไปขายต่อให้อู่แถวมีนบุรีดังกล่าวนะฮะ
แล้วก็ซื้อกันไปอีกทอดหนึ่งเลยในราคา สี่พันถึงห้าพัน บาทครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้อดีหน่อยก็จะเป็นหลายหมื่นแหละ
รถป๊อปอะครับ เสียของหมดเลยนะ